ไปที่ย่านจอมทองก่อนเมื่อคืนนี้เกิดเหตุสลดใจขึ้นฮะ
ดินสไลด์ทับคนงานกลางสายงานเลยตายหนึ่งสาหัสอีกหนึ่งฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่าจะดำเนินการขุดขึ้นมาได้เนี่ย
ทุลักทุเลมากเหตุเกิดทุ่มครึ่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เป็นคนงานวางท่อปลาปลาสองคนเป็นชาวพม่าทั้งคู่
อายุเท่ากันสามสิบปีเหตุระทึกครั้งนี้
ระหว่างอยู่ที่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างเนี่ยลึกประมาณสักเมตรสองเมตร
ดินทรายข้างบนมันถล่มทับลงมา
ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง
กับปภของทางกรุงเทพมหานครช่วยกัน
นำร่างขึ้นมาคือนอกจากดินนอกจากทรายแล้ว
น้ำด้วยเพราะฝนมันตกน้ำมันไหลลงไปด้วย
กว่าจะเอาขึ้นมาได้เอานายอมริน

บางประกอบแปดฮะนำส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดปลอดภัย

ส่วนในวัดยังไงก็ขึ้นไม่ได้ทำไมอะ
ปูนมันทับท่อปูนมันทับแผ่นปูนมาทับ
กว่าจะเอาขึ้นมาได้สามชั่วโมงกว่า
แล้วพอเอาขึ้นมาได้นู่นฮะสี่ทุ่มครึ่ง
กว่าเอาขึ้นมาได้พอขึ้นมาได้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
แต่มีรายงานว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ
มีรายงานตั้งแต่เมื่อคืนว่าในวัดเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลครับ